พาไปเข้าวัดที่จังหวัดพยาวไปดูความสวยงามของพระพุทธรูปที่นั่นนะครับ
พาไปที่นี่ฮะวัดห้วยผาเกียง
นั่นคือชื่อที่สาธุชนแถวนั้นเขารู้จักกันดีนะครับ
ที่นี่ฮะจังหวัดพยาวนะฮะในพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ย
เขาจะรู้จักชื่อวัดนี้ในชื่อว่าวัดห้วยผาเกียง
ตั้งอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวฮะวัด
แห่งนี้มีความโดดเด่นยังไง
ความเป็นธรรมชาติเป็นแบบว่ามีสูงมาก
แล้วเขามีปฏิมากรรมฝาผนังทางศาสนาที่สวยงาม

ดูไปเลยครับตามภาพนี้เลยนะฮะ
เขามีการแกะสลักพระพุทธรูปปางพาโพคีสายญาติ
หรือสมเด็จพระศรีนวมินทราทิตมหาโพธิสัตว์
เขาบอกว่าเป็นองค์เดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดพยาว

ก็ยังมีปฏิมากรรมทางศาสนาบนฝาผนังอีกมากมาย

แล้วโอ้โหแต่ละองค์ใหญ่ทั้งนั้น

คนที่เดินเข้าไปดูเนี่ยเห็นไหม

โอ้โหความสูงในระดับนี้เลยนะ

คุณได้ไปกราบไหว้ขอพร
และถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาคุณสามารถปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ด้วยนะ

เขาบอกว่ามีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่

ได้ไปกราบไหว้กันแบบจุใจ

ไปกราบไหว้ที่นี่นะครับก็ลองไปกันได้
ผมย้ำอีกทีนะที่วัดแห่งนี้คือวัดผาธรรมนิมิตรนะฮะ
ที่จังหวัดพยาวหรือที่ชาวบ้านเขารู้จัก
ในชื่อวัด วัดห้วยผาเกียงนะครับ
ก็มีโอกาสแวะเวียนกันไปเนาะจังหวัดพยาวจริงๆก็มีวัดเยอะ

คุณชนะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เขาตั้งใจว่ามีโอกาสวันหนึ่งเขาจะไปเยือน
เดี๋ยวจะไปกับช่างภาพในสตูนี่แหละ
นุกกี้นุกกี้ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพถ้าคุณชนะไปมาฝาก